รู้จริงทุกเรื่องบันเทิงเจอเจอกับเราสองคน
เช่นเคยเป็นประจำนะจ๊ะแปดโมงสามสิบห้านาที

ติดตามข่าวบันเทิงก่อนที่บอกเมื่อสักครู่
ที่บอกกับพี่มิ้วกับคุณมิ้นท์อรัชพร

เรื่องนี้ต้องมีคนเงิบ เออเรื่องนี้ต้องขยายจริงๆนะคะต้องบอกว่าเรื่องพิษลายหลุด อ่าเมื่อวาน เรื่องนี้ต้องขยาย ค่ะ
คุณผู้ชมได้ติดตามกันไปแล้วนะคะว่ามีตัวละครตัวไหนบ้าง

มีคุณดิวอริสลากับคุณไผ่วันพ้อย

คู่ต่อมาคือสาวเจนนี่และไฮโซแชมป์อีกหนึ่งคู่
ประเด็นเนี่ยมันเกิดขึ้นว่ามีลายหลุด
ไลน์เขาอ้างว่าตามไลน์นะคุณไผ่วันพ้อยอยู่ฝั่งคุณดิวนะ
คุณไผ่แฟนคุณดิวไปจีบสาวเจนนี่แฟนคุณแชมป์
ปรากฏว่าหลายคนติดตามไปก็ว่าเออเขาก็อยู่ของเขาดี
หมายถึงว่าคุณแชมป์แล้วก็สาวเจนี่อยู่ของเขาดี

แต่ปรากฏว่าวันนี้เหมือนจะมีความเงิบ
และความคืบหน้าค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
เดือดมากเดือดค่อนข้างเดือดเลยล่ะทีเดียว
หลายคนมองว่าเอ๊ะทำไมสาวดิวไม่ออกมาพูดไม่ออกมาอะไร ปรากฏว่าเขาไป เงียบจังเลย
แท็กทีมกันค่ะกับแฟนเก่า แฟนเก่าคุณ แชมป์เอออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ อื ม
ฟังนะคะไฮโซแชมป์หวานใจของดาราสาวหน้าใหม่เจนนี่เจนิ ลาได้โพสต์รูปคู่แนบชิดสวีทแฟนสาว จ้ะ
ลงในอินสตราแกรมส่วนตัวอันนี้ดูเหมือนแฮปปี้ดูเหมือนไม่เป็นไร
แปลว่า ไม่ว่าอะไร แปลว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะแชมป์เนี่ยจะอยู่ข้างเจนนี่ตลอด
เดี๋ยวทุกอย่างก็โอเค ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียส
อยากให้สองคนนี้เข้าไปอยู่ในเพจพิมพ์ไทยไม่ได้เลย

เป็นลูกครึ่งไง เป็นภาษาคาราโอเกะนะคะ
ขณะที่ฝ่ายสาวเจนนี่เองไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
โพสต์รูปคู่ไฮโซแชมป์กลบข่าวอยู่นะตอนนี้

พร้อมกับหยอดคำหวานขอบคุณฝ่ายชายว่า
ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะบู
อันนี้อ่านแบบเป็นภาษาคาราโอเกะ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะบู
ก็ขอบคุณนะที่รักประมาณนี้แหละ

ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเขาให้กำลังใจกันไปกันมา
เหมือนจะจบด้วยดีแต่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วนะ
เพราะว่าให้บังเอิญเพจดังอย่างใต้เตียงดารา

ที่เป็นแฟนเก่าไฮโซแชมป์หรือว่าคุณเทย่านี่นะคะ
ซึ่งก็โพสต์ข้อความชวนสงสัยเป็นเนื้อเพลง

กันน่าดูถล่มเดี๋ยวเราเต้นทำไม

อ้าวก็นี่แหละเป็นเพลงของคุณคริสติน่าอากิล่า

บอกแล้วกรรมติดจรวด อ้าว
เออไม่รู้กรรมหาใครนะ
พร้อมกับแท็กหานักแสดงสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง

ความจริงคือความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
เขาตามหรือคุณไปให้ท่าเขา เออ
แล้วก็ลงท้ายว่าดวก.
เขียนเหมือนกันแต่ไม่ได้อ่านว่าดาวิกา
ไปอ่านกันเอาเองนะคะ เออ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ไปแปลเอาเอง
เผ็ดจริงร้อนจริงยังไม่พอ
คุณหนิงมาแล้วใช่ไหมคุณหนิงต้องออกมาด้วยมาเม้นเหมือนกัน
คุณหนิงมาโพสต์เป็นเนื้อเพลงเหมือนกัน

ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ

แสดงว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไรอะ

เจ้าตัวไม่มีไม่ได้คนนี้ไม่ได้
คุณดิวอลิสลามาคอมเมนต์บอกว่า
ขอบคุณกรรมหนังชีวิตมันต้องดูกันยาว

ว่ามันจะแบบพลิกล็อกออกมา เอายังไงดีล่ะ
ตกลงจะเชื่อใครแล้วต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
มันมีลายหลุดเพิ่มไงเออ
วันก่อนมีไลน์ผู้ชายคุยหาผู้หญิง
ก็คือคุณไผ่คุยหาเจนนี่ตามในไลน์นะคะตามชื่อในไลน์
แต่ว่าชื่อในไลน์เมื่อคืนออกมาคือ
เป็นชื่อของผู้หญิงคือคุณเจนี่
ส่งหาคุณไผ่ไม่พอส่งรูปตัวเองไปด้วย
อิริยบทต่างแล้วบอกด้วยว่าตอนนี้
กำลังอยากเลิกกับแชมป์มาก เอาไง นั่นไง
งงงแล้วซึ่งที่พูดไปทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชม
อีกทั้งแชทไลน์ที่หลุดออกมาเนี่ย
ของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องสืบต่อกันต่อไปนะคะ
รวมไปถึงแฟนเพจดังทั้งหลายใต้เตียงใต้เตียงอะไรก็ช่วยกันสืบด้วยนะคะ
พรุ่งนี้เราจะได้มาเมาส์กันต่อกับประเด็นนี้
เชื่อว่าเดี๋ยวช่วงสายนี้ต้องมีอะไรหลุดออกมาอีก
มีอีก แต่เอาจริงคุณไลน์มันหลุดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ไงแล้วคืออย่างนี้ใครจะเป็นคนปล่อย
เข้าใจป่ะมันจะมีมือที่สามคนอะ
ที่สี่ที่ห้าออกมาปล่อยได้ไงเพราะมันมีบุคคลอยู่แค่สองคนในในบทสนทนานั้น

ระเบิดตู้มหายไปเลยเหมือนจดหมายแฮรี่พอตเตอร์
รอติดตามกันต่อไปเรื่องนี้โอ้ยได้เมาส์กันยาวแน่นอนนะจ

เดี๋ยวเชื่อว่าเดี๋ยวคุณหนิงอาจจะออกมาพูดก็ได้
ดิฉันจะนั่งเรือไปกลางทะเลเอาโทรศัพท์ไปทิ้งถ้ามีความลับขนาดนี้
ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณหนิงมาข่าวใส่ไข่เย็นนี้เลย
ฉันว่าเดี๋ยวได้ออกมาชี้แจงแน่นอนคุณผู้ชม